ตามอีกหนึ่งความคืบหน้านะคะสำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่บอกว่า
โดนมาเฟียรัสเซียบุกปล้นคริปโตใช่ไหมคะที่เกาะสมุยค่ะ
เบื้องต้นตอนนี้ตำรวจติดตามจับตัวได้สองคนแล้วนะคะ
อยู่ระหว่างติดตามตัวกลุ่มคนที่เหลือนี่นี่
มารถตู้สีดำก็บอกโอ้โหแบบนี้มันมาเฟียชัดเลยอะ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ สิบห้า กันยายนนะคะ
เขาบอกว่ากลุ่มคนร้ายที่เป็นชายชาวต่างชาติหกคนเนี่ย
ปล้นเงินคริปโตของนักท่องเที่ยวที่มาที่ไทย
ชื่อว่านายเยฟกินี่วัยสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวรัสเซียเหมือนกัน
ขณะกำลังนั่งดื่มกาแฟกับภรรยาแล้วก็ลูก
ก็บอกโดนปล้นคลิปโตไปเนี่ยห้าหมื่นดอลลาร์
คิดเป็นเงินไทยก็คือหนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นกว่าบาท
ตำรวจก็ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อมูลเลยนะคะ
เบื้องต้นคนที่จับได้คืออันเดรนิเชโกโรเชฟ
อายุสามสิบเจ็ดปีชาวคาซักสถานที่ชนบุรี
เอาไปสอบสวนที่สพเกาะสมุยแล้ว
เบื้องต้นโดนข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์ค่ะ
แต่นายอันเรย์ไม่ยอมเปิดเผยข้อมูลเพื่อนร่วมขบวนการเลย
ขณะเดียวกันตำรวจจับตัวอีกคนนึงค่ะ
โอเลยาโลเซงโก้นะคะชาวยูเครนวัยสามสิบห้าปีที่เกาะสมุย

เป็นคนซื้อตัวเดินทางลงเรือเฟอรี่ให้กับกลุ่มนายอันเร
มาจากชนบุรีจนถึงเกาะสมุย
เบื้องต้นยอมรับว่ารู้จักกับอันเดรเป็นการส่วนตัว
รู้ว่าอันเรย์จะมาสมุยก็เลยขออาศัยรถตู้มาเที่ยวด้วย
แต่ยังคงปฏิเสธนะคะว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปล้นทรัพย์
ตำรวจก็ต้องคุมตัวเอาไว้ก่อนนะคะ
เขาบอกว่านายโอเลเนี่ยอาจจะเหมือนเป็นคนชี้เป้า
เพราะว่าอยู่คนละโรงแรมกันแต่ว่าเดินทางมาก่อนด้วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่โรงแรมที่กลุ่มผู้ก่อเหตุเข้าพัก
เจ้าหน้าที่โรงแรมเนี่ยไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ก็จริงแต่ให้ข้อมูลมา
บอกว่ากลุ่มคนก่อเหตุมาใช้บริการที่โรงแรมจริง
ซึ่งหนึ่งในหกเคยมาใช้บริการที่โรงแรมแล้วเมื่อประมาณ ห้าถึงหก ปีก่อน ครับ
วันที่สิบสี่กันยายนก่อนเกิดเหตุค่ะช่วงเที่ยง
กลุ่มผู้ก่อเหตุห้าคนขับรถตู้สีดำทะเบียนกรุงเทพไปขอเปิดห้องพักสามห้องเป็นเวลาสองคืน
ให้พนักงานโรงแรมไปเช่ารถมอเตอร์ไซค์มาสองคัน
แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันขี่รถออกไปข้างนอก
จนกระทั่ง สิบห้า กันยายน มีชาวต่างชาตินั่งแท็กซี่มาลงที่โรงแรม
แล้วก็เข้าพักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ช่วงบ่ายทั้งหมดก็ออกไปข้างนอกโดยรถตู้เนี่ยไปสี่คนมอเตอร์ไซค์อีกสองคน
จากนั้นห้าโมงเย็นถึงค่อยกลับมาที่โรงแรม
ห้า คนแรกที่มาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยายนเนี่ยออกจากโรงแรมไปช่วงเช้ามืดขึ้นเรือเฟอร์รี่
ส่วนชาวต่างชาติที่เดินทางมาสมทบวันที่ สิบห้า วันเกิดเหตุพักต่ออีกหนึ่งคืนคนเดียว
แล้วค่อยเช็คเอาท์วันที่สิบหกช่วงบ่าย
พยานที่เห็นคนร้ายเขาเล่าบอกว่าวันที่ สิบสี่ กันยายนน่ะคนร้าย ห้า คนเนี่ยเป็นคนรัสเซียสองคาซัคสถานหนึ่ง
ลักษณะถือไม้เท้าด้วยนะอายุประมาณห้าสิบปี
คนจีนอีกหนึ่งคนเยอรมันอีกหนึ่งเข้ามานั่งรับประทานอาหารที่โต๊ะหมายเลขสาม
แล้วชายสัญชาติจีนที่พูดไทยได้นิดหน่อยเนี่ยก็สั่งข้าวผัดกะเพราสั่งเฟรนช์ฟรายสั่งไก่ทอดสั่งน้ำอัดลมห้าขวด
ก็ได้มีการพูดคุยกับชายชาวจีนคนนี้นะว่าอ้าวพูดไทยได้เหรอเขาก็บอกอ๋อผมพูดได้
แต่มีชายคนหนึ่งในกลุ่มสะกิดสะกิดเหมือนทำนองว่าเฮ้ยหยุดพูด
แต่ว่าพูดออกมาเป็นภาษารัสเซียนะคะเขาบอกว่าให้รีบรีบหน่อย
คือพี่พี่คนนี้ที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ยเขาฟังภาษารัสเซียออกเขาเลยรู้ว่าเฮ้ยเร็วหน่อย
เร่งกันทั้งหมดก็นั่งกินข้าวกันเธอบอกว่าเธอได้ยินเรื่องกล้องวงจรปิด
พูดถึงกล้องวงจรปิดภายในร้าน ก่อนที่เขาจะเรียกเช็คบิล หนึ่งพันสามสิบ บาท ครับ
แล้วพอดูในกระเป๋าสตางค์เนี่ยเห็นว่ามีเงินทั้งเงินไทยและเงินต่างประเทศเยอะมาก
ให้รีบดาวัยดาวัยอย่างเดียวเลยคือรัสเซียคือนี่ฟังออกว่ารัสเซียเขาบอกดาวัยดาวัยให้รีบรีบสั่ง
ก็แจกเมนูให้แล้วทีนี้พอเขาก็สั่งน้ำบอกว่าอ๋อเดี๋ยวเอาน้ำมาให้ไม่เอาแล้วเอาโค้กห้าขวด
เขาบอกอย่างเงี้ยก็เลยเอาโค้กไปให้แล้วก็เขาก็สั่งคนละอย่างสั่งทำแบบให้รีบรีบทำ
ถือไม้เท้าแก่แก่หน่อยทำตัวแก่แก่แต่หน้าเขาไม่ได้แก่นะพี่เขาถือไม้เท้าเขานั่งค้ำไม้เท้าอยู่อะ
เขาบอกว่าทำไมถามมากจังทำไมเธอถามฉันมากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า
ฉันอยู่ตรงไหนนี่เลยถามว่าคุณพักที่ไหนเหรอคุณพักที่นี่ใช่ไหมฉันเห็นคุณอยู่พักอยู่ที่นี่
เขาบอกไม่ฉันพักอยู่แถวนี้เขาก็ชี้ไปทางนี้ค่ะเขาไม่ได้บอกว่าพักนี่นะ
แต่ทีเนี้ยพอทำท่าจะเดินเข้ากลัวเอ้าเห็นเขาเดินเข้าเขาเดินอ้อมนู้นนะ เขาเดินอ้อมอ้อมอ้อมอ้อม อ้อมเลยร้านเราไป
แล้วถึงจะเดินกลับไปเข้าโรงแรมค่ะ
โดยทีมข่าวได้ภาพกล้องวงจรปิดมานะคะช่วงเช้ามืดวันที่สิบหกกันยายนภาพนี้ค่ะ ตีสี่ครึ่ง จะเห็นรถตู้สีดำของคนร้ายเนี่ย ครับ อืม
ขับขึ้นเรือเฟอรี่เห็นไหมคะไฟรถนี่แหละ ขับขึ้นเฟอรี่เพื่อข้ามฟากจากเกาะสมุยไปท่าเรือที่อำเภอดอนสักแล้วหลบหนีไป อ่า
เรื่องนี้ค่ะผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคแปดนะคะก็บอกว่า
นายอันเดรชาวคาซักสถานหนึ่งในผู้ก่อเหตุที่จับตัวมาได้เนี่ยคือคนที่สวมกางเกงสีน้ำเงินที่ลงไปแลกเงินก่อนก่อเหตุ
มันจะมีภาพอยู่ ส่วนผู้ต้องหาอีกห้าคนเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวนะคะแต่บางส่วนหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้ว
นี่จังหวะนี้เห็นไหมเห็นไหมดูนะคะ นี่กลุ่มผู้ก่อเหตุ นี่เห็นไหม คนนี้แหละ อันเดร ที่ลงมาแลกเงิน นี่คืออันเดร
ตอนนี้ทีมข่าวได้ข้อมูลมาว่านายโอเลเนี่ยเดินทางมาขอเช่าห้องพักเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วอ้างว่ามาจากพัทยามีปัญหาในพื้นที่เลยจะมาอยู่ที่สมุยก่อนนะคะ
เดี๋ยวต้องดูตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวทั้งห้าคนอยู่ค่ะ